ก็คือกรณีที่วัยรุ่นชายคนหนึ่งนะ
ถูกลูกชายเจ้าของร้านหมูกระทะ
ใช้มีดจ้วงแทงทั่วร่างกายถึงหกแผล
โดยยังมีมีดปักคาที่ศีรษะจนเสียชีวิตนะครับ
เพราะเหตุว่านุ่มวัยรุ่นคนนี้ไปปัสสาวะอยู่หน้าร้าน
ตำรวจติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
แล้วก็เตรียมที่จะฝากขังวันนี้นะครับ
กรณีนายประวิทย์บริบูรณ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ถูกนายนัทพลใจยาอายุ ยี่สิบหก ปี
ซึ่งเป็นลูกของเจ้าของร้านหมูกระทะ
ใช้มีดปลายแหลมแทงจนเสียชีวิตคุณ

โดยมีมีดเล่มหนึ่งยังปักคาอยู่ที่หัวเลย
สาเหตุจากการทะเลาะวิวาดกันหลังจากผู้ตาย

นี่จังหวะนี้คุณเห็นไหมผู้ตายล้มลงไปแล้ว

คือแค้นมากเพราะว่ามาฉี่หน้าร้านหมูกระทะ
ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณตลาดนัดเรือบิน
ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ช่วงกลางดึกของวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ค่ะ

เมื่อวานนี้นะครับตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้
ใช่นะคะซึ่งทั้งสองคนก็เดินทางไปยังตลาดนัดเรือบิน
บริเวณหน้าร้านหมูกระทะที่เกิดเหตุล่ะค่ะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
มีบรรดายาดของผู้เสียชีวิต
ญาติของผู้ต้องหาพ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้า
ในตลาดแล้วก็ประชาชนจำนวนมากไปรอดูการทำแผนด้วย
โดยนางกันนิกาถาวรกุลแม่ผู้เสียชีวิตพูดทั้งน้ำตานะคะ
บอกว่าไม่คิดว่าผู้ก่อเหตุจะทำได้ขนาดนี้

ยังแทงไปที่ศีรษะจนมีดปักอยู่ในร่างกายด้วย
เรียกว่าต้องการที่จะฆ่าให้ตายอย่างแน่นอนเลย
ฟังเสียงของแม่ผู้เสียชีวิตนะคะ
ทำไมเขาบอกว่าแทงตรงนี้มันไม่ใช่เลยมันแทงบนนี้
แม่เห็นชัดเลยว่ามันแทงตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ไม่ใช่แค่ตรงนั้น ยังปักคาหัวลูกชายอยู่ตรงนี้แล้วทำไมถึงบอกว่าแค่แทงตรงนี้ ยังปักคาอยู่
มันไม่ใช่เพราะเราก็ถ่ายรูปไว้อยู่
แทงตรงนี้จริงครั้งสุดท้าย
ที่ตายก็ตายเพราะตรงหัวนี้แล้วจ้ะ
มีดปักจนคาตรงนั้นไว้เป็นพวกพี่พี่พวกพี่สะเทือนใจไหม

คือเขาเดินเท้าเปล่ามาเหยียบถนน
เขาบอกว่าร้อน แต่สิ่งที่เขาทำอะ
แบบไม่ใช่แค่แผลเดียวไม่ใช่แค่บันดาลโทษะ
ต้องการให้เราตายอย่างเดียว
ถามว่าเขาเจ็บเท้าเขาบ่น
สิ่งที่น้องหนูโดนเลือดไหลอาบกับพื้น
ก็ยังไม่ออกล้างก็ยังไม่หมดอะ
มันได้เสี้ยวหนึ่งของน้องหนูไหม
ด้านของนายนัทพลมือมีดนะครับ
รับสาภาพบอกว่าได้ใช้มีดแทงนายประวิทย์บริบูรณ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เสียชีวิตจริงแต่ไม่ได้มีการพกมีดติดตัวมาตั้งแต่แรก
โดยอ้างว่าที่ทำไปเป็นเพราะนายประวิทย์ผู้ตายเนี่ย
มาว่ากล่าวด่าทอพาดพิงถึงบุพการี
ก็เลยตัดสินใจครับเดินไปหยิบมีดในร้านอาหารหมูกระทะมา
ขออภัยร้านอาหารตามสั่งของญาติมา
ซึ่งร้านนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับร้านหมูกระทะ
แล้วก็นำมีดนั่นแหละครับไปก่อเหตุ
ทั้งแทงแล้วก็ปักศีรษะนายประวิทย์นะครับ
เขามาเยี่ยวรถใส่ในร้านครับ แล้วเห็นบอกมีปากเสียงกันก่อน ครับผม อ่าเขาด่าเราว่ายังไง ตอนแรกเขามาหาเรื่องผม ผมแค่ตะโกนเรียกน้องเข้าเข้าบ้านไม่ได้ ไม่เขาด่าเราว่ายังไงเมื่อกี้ที่บอกพี่ อ๋อ จะเยี่ยวไงก็ได้

อยู่ตรงนี้ครับตรงที่ผมเขาทำของกันตรงนี้
มันมีจุดที่ทำของอยู่ใกล้

แทงไปกี่ครั้งตอนนั้น

แต่ว่าที่เหลือมันตอนที่มันแย่งมีดกันครับ
ยังมีเราแทงซ้ำอยู่มั้งเหรอ ไม่ทะเบียนบ้านน่ะมัน

สู้ไหม
คนนั้นสู้ครับเขาต่อยผมก่อนด้วย
จากผู้ต้องหาแล้วนะคะยังมีอีกคนนึง
ก็คือนายไกรพบเติมวันอายุ ยี่สิบสาม ปี

แล้วก็เป็นเพื่อนของผู้ที่ก่อเหตุ

ให้การปฏิเสธค่ะอ้างว่าอยู่ในเหตุการณ์นั้น
เพราะว่าจะไปห้ามเท่านั้นเองนะคะ

พันธบทเอกโสพลมงคลโสพลรัฐ
ผู้กำกับการสภบางพลีบอกว่า
หลังรวบรวมพยานหลักฐานครบถ้วนแล้ว
ก็จะดำเนินคดีแจ้งข้อหาสองข้อหา

นั่นคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

คาดว่าก็จะทำการฝากค้างต่อสารได้ในวันนี้ล่ะค่ะ